คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮาที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมปักหมุดให้ได้ดูกันก่อน
นี่เลยที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ที่นี่นะครับเป็นข่าวฮือฮาในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของการปั้น
หลวงพ่อแช่มองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แต่ดูแล้วเนี่ยแหมสัดส่วนมันดูแปลกยังไงชอบคนนะครับ
ประชาชนแถวนั้นก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

รูปปั้นหลวงพ่อแช่มองค์นี้ถูกสร้างไว้ภายในวัดพระนางสร้างตำบล เทพกษัตรี
อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
ซึ่งเมื่อมองจากมุมต่ำด้านข้างหรือด้านหน้าเนี่ยนะครับ
จะพบว่ามีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะผิดปกติ
เมื่อเทียบกับมุมสูงจากบนสะพานลอยนอกตัววัดนะครับ
ซึ่งอยู่ระดับเดียวกับองค์พระนั่นเอง
นอกจากนี้ยังพบว่ามีการสร้างศาสนวัตถุอื่นด้วยนะครับ

อย่างเช่นรูปปั้นยักษ์ครับที่ถือปืนสองตน
นี่แหละที่เห็นอยู่นี้ก็สร้างความฮือฮาอยู่เหมือนกันนะครับ
ยักษ์แบบนี้ไม่เคยเห็นถือปืนแบบนี้ด้วยนะ
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับ
ในโลกโซเชียลโดยเสียงส่วนใหญ่ก็เรียกร้องแล้วครับว่า
ช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหมหรือว่าทุบทิ้งไปเลย
เรื่องนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามครับ
พระครูวิจิตสุภการเจ้าอาวาสวัดพระนางสร้าง
ก็ชี้แจงว่ารูปปั้นหรือว่ารูปเหมือนหลวงพ่อแช่มสร้างไว้

ซึ่งนับว่าเป็นหลวงพ่อแช่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ส่วนที่มีการวิจารณ์ว่าสร้างผิดแบบและไม่สมส่วน
พระครูวิจิตรกล่าวว่าไม่ได้สร้างโดยภารการนะ
ก็มีการออกแบบและคำนวณสัดส่วนเอาไว้แล้ว

พบว่าองค์พระมีส่วนหน้าอกเล็กกว่าปกติ
จะให้ทุบทิ้งเนี่ยคงทำไม่ได้หรอกครับ

แต่หากจะแก้ไขก็ต้องใช้งบประมาณอีกเป็นจำนวนมาก
จึงยังไม่มีแผนการจะแก้ไขในเร็ววันนี้
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาให้เกิดความผิดเพี้ยน
ระหว่างการก่อสร้างอย่างแน่นอนนะครับ
โดยเจ้าอาวาสวัดพระนางสร้างยังบอกถึงสาเหตุนะครับว่า
ที่เลือกสร้างรูปปั้นหลวงพ่อแช่มขึ้นมา
เพราะว่าต้องการสร้างให้เป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เป็นที่รู้จัก
ส่วนประเด็นของยักษ์สองตนที่ถือปืน
ก็ถือว่าเป็นคติธรรมนะครับ
แล้วก็หวังที่จะสร้างเป็นจุดเด่นเพื่อให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจเข้าวัดมากขึ้น

ขอให้มองในแง่นี้แล้วก็มองถึงเจตนาที่ต้องการที่จะเป็นกุศโลบาย
ให้กับประชาชนเข้าวัดไปฟังธรรม
อย่างน้อยเห็นตอนนี้ก็เออแปลกดีอยากไปดู
อยากเข้าวัดบางทีก็อาจจะเกิดความรู้สึกอย่างนั้นเนอะ